กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยอยู่นะครับแล้วก็เอาใจช่วยครอบครัวของคุณฝนจากนครศรีธรรมราชนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยกันนะครับแล้วผมก็เชื่อเลยว่าหลายคนกำลังลุ้นอยู่นะครับด้วยพลังรักแห่งครอบครัวนี้นะฮะ
ทุกคนเป็นยังไงครับพร้อมที่จะฟังเฉลยไหมฮะ ตื่นเต้นไหมผมถามหน่อย ใครตื่นเต้นมากที่สุด พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ตื่นเต้น
พี่เอกนี่จริงๆแล้วเป็นคนที่อารมณ์ ดีเนาะ ตลกเนาะอารมณ์ดีมากๆเลยหนูไอ้ตัวเล็ก ยังอยู่ไหมฮัลโหล อยู่นะ ยังอยู่นะลุ้นนะลูกนะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน ตลกตลกค่ะ ครับ ครับ
นะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตรงกับวันที่เท่าไรในเดือนมกราคม น้องฟลุ๊กเลือกตอบตัวเลือกที่สองวันที่สิบเจ็ดซึ่งเป็นคำตอบที่ ตัวเลือกที่สองครับ

ถ้าถูกข้อแรกนะครับห้าพันบาทนะฮะ
แต่เราภาวนาว่าต้องถูกนะ
ถึงจะมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านครับ

เฮ่ย
วันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์
ผู้ทรงพระปีชาสามารถ
ที่ได้ทรงริเริ่มประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา
ประเทศไทยได้กำหนดวันพ่อขุนรามคำแหงขึ้นด้วย
ซึ่งตรงกับวันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปี
เพื่อจัดกิจกรรมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่มีต่อประชาชนชาว
ไทยครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกทำไปถูกนะฮะน้องฟุ๊กช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้นะครับครอบครัวของพี่ฝนได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท

หลานทำได้เป็นไงชื่นใจไหม
กินไปเก่งจังเลย

ลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

หมูเขียวตัวใดที่อยู่มุมขวาของป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

พี่ฝนนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูก
ถูกครับ
เลือกที่ถูกต้องนะฮะก็คือตัวที่สี่นะครับ

แต่ส่วนหมูสีเขียวเนี่ย
ความที่เรานั่งประจำเหมือนมีมงกุฎอะไรอยู่
ตรงท้ายนะตอบตรงนี้ดีกว่าเพราะมันมี

ถือว่าเลือกไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณฝนนะครับ
จากนครศรีธรรมราชถูกไปแล้วสองข้อครึ่งทาง
เอาละสิข้อที่สามก็เดินทางมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มาลุ้นกันต่อเลยดีกว่า
จะฟังเรื่องใครก่อนดีอะ

อยากจะฟังเรื่องของใครก่อนดีครับ

ตอนนี้นะฮะผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับ
จากเรื่อง ข้าวต้มมัดครับ
เยี่ยม
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
ข้าวต้มมัดจำนวนห้าคู่
ภายในเวลาสามนาที
แม่ถิ่ง ทำได้หรือไม่ได้

ได้

เงินหนึ่งหมื่นพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งแสนบาททันที

ดีใจดีใจดีใจได้เป็นดีได้ดี

เดี๋ยวก่อนบอกเวลากันก่อนว่า
แม่ให้เวลาไว้สามนาที
แม่รู้ไหมว่าห้าคู่แม่ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่
อะไรคะ
นาทีสามสิบเจ็ดวินาที

รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่

มีโอกาสลุ้นเงินล้านในข้อต่อไปครับ
โอ้โห
ผมก็ลุ้นระทึกเหมือนกันนะคุณผู้ชม
จะมารอลุ้นไปพร้อมกับคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับ

เฉลยข้อสุดท้ายนะครับ

หนุ่มสอนรามกบสุวนันครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ละครเรื่องพยอง
ออกอากาศในปี

เลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถ้าถูกข้อนี้ก็หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้ ล้านหนึ่งล้านครับ ผิด
ครับ
อืม

ผมว่าน่าจะเป็นสามหกสามห้าสามหก

เพราะว่าพยองเป็นละครโทรทัศน์แนวดราม่าโรแมนติก
โดยสร้างจากบทประพันธ์ของดวงดาวนะครับ
ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วสามครั้ง

นำแสดงโดยคุณสอนรามเทพิทักษ์และคุณกบสุวนันคงยิ่ง
ถูกไปสามข้อรับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยครับ

เป็นยังไงบ้างครับบอกความรู้สึกเราหน่อย

ก็ พอใจแล้ว
คือทำเต็มที่แล้ว
ทุกคนช่วยกันเต็มที่ได้แค่นี้

เรามาใช้โอกาสตรงนั้นให้เต็มที่ให้คุ้มค่า

เดินมาที่สแตนเดินขึ้นมาเพื่อที่จะมาตอบคำถาม
เดินมาด้วยกำลังที่ก็จะเดินไม่ไหว
แต่โอกาสอยู่ข้างหน้าฉันจะต้องเดินขึ้นมาให้ได้

เพื่อขี่ไปขายของตามบ้านตามตลาดโดย
ตัวฝนเอง แล้วอีกส่วนนึงเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่

เริ่มต้นกันใหม่เนอะลุงเอกเนอะ เพิ่ง ครับผม
เริ่มกันใหม่เลยแล้วก็วันนี้ผมว่ามีแต่สิ่งดี
เข้ามาในครอบครัวแน่ครับ

กับครอบครัวของเราในวันนี้ด้วย
ขอเชิญของขวัญที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ครับ
อันนั้น ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย

รูปนี้เป็นเวลาหลายปีแล้วที่
ครอบครัวฝนไม่มีโอกาสที่จะได้มาถ่ายร่วมกันแบบนี้เลยค่ะ
แต่พอรายการนี้ไปที่บ้านฝน
ทำให้ครอบครัวฝนได้มีรูปใบนี้
ไม่เคยมีรูปภาพครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้
ถือโอกาสตอนที่ทีมงานเราไปเก็บภาพนะครับบอกว่าให้ยืนร่วมกัน
แล้วคุณฝนนี่ไปเห็นภาพในโทรศัพท์ของน้องทีมงานแล้วบอกว่า

พอทีมงานเราได้รู้เจตนารมณ์ว่าภาพนี้มันมีคุณค่าจริง
สำหรับจิตใจของคนในครอบครัว
ก็เลยแอบทำภาพนี้กันขึ้นมานะฮะ
แล้วก็มอบให้กับครอบครัวของคุณฝนนะครับเก็บเอาไว้
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ด้วยนะคะ มาด้วย
ครับ
การเราขอเป็นสะพานให้และเป็นกำลังใจให้
ก้าวออกไปจากรายการเราก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
คุณผู้ชมครับร่วมกันส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลอย่างไรซะผมขออนุญาตฝากครอบครัวของคุณฝน
ให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตช่วยกันเป็นสะพานบุญกันนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรัก

แม่จ๋าข้าวต้มที่แม่ทำอร่อยไหมอะ

นี่ต้องแบบนี้ต้องหนักแน่นแบบนี้

ไม่เชื่อมีมาให้ลองชิมบ้างไหมล่ะ

และยาวแล้วตอนนี้ไล่ยาวแล้ว ไม่น่า

ไม่น่าชี้จุดเลยนะฮะบ่นยาวแล้วล่ะ